เอามาดูเรื่องนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อสิบ สิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือตำรวจศิขรภูมิที่สุรินทร์เขาก็รับแจ้งตอนตีสองว่า
มีเหตุมือถือเนี่ยนะระเบิดใส่หน้าน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
จนเธอเสียชีวิตอะ โอ้แบตระเบิดหรือไง
แต่ปรากฏว่าสืบไปสืบมาอ้าว ไม่ใช่มือถือระเบิดอะสิ ค่ะ อ้าว
กลายเป็นว่าเธอถูกปืนยิงใส่
เพราะว่าตอนที่ไปชนะสูตรไงปรากฏว่ามันมีบางส่วนเป็นกระสุนอยู่ข้างในสมองใช่ไหม
เนี่ยบ้านหลังนี้บ้านหลังเกิดเหตุเลยคุณผู้ชมบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หมู่เก้าตำบลหนองขวาว
อำเภอศรีขอรภูมิครับผู้เสียชีวิตคือคุณนุษย์
หรือว่านางสาวธิดาพรอายุสิบแปดปี ส่วนคนที่ก่อเหตุคือในเป๊กอายุสิบหกปี
ย้อนกลับไปหน่อยคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยไอ้เป๊กวัยสิบหกปีเนี่ยบอกว่า
ผมมาเห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน แล้วก็ยิงใส่ คุณนุช
หรือว่านางสาวธิดาพรจนเธอเสียชีวิตคาบ้านเลย
แต่ทีนี้ภายหลังมีหลักฐานที่แน่ชัดว่า คุณนุชเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกยิง
แต่เขาอ้างว่านะเป๊กอ้างว่าทำปืนลั่น

เป๊กกับเพื่อนรวมทั้งหมดห้าคน
ชวนกันมาดื่มน้ำกระท่อมด้วยกันในบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ทีนี้ก็เอาปืนปากกามาโชว์เพื่อนในเป๊กอะนะ

ปืนลั่นปั้งใส่นุษย์ครับ
แล้วเป๊กกับเพื่อนก็รีบพานุษย์ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปส่งโรงพยาบาลศรีขอรภูมิ
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้

ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางที่เป๊กเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์

ซึ่งตอนนั้นเนี่ย คาดว่าน้องนุษย์น่าจะเสียชีวิตแล้วด้วยครับ
ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นภาพช่วงตอนเที่ยงคืนห้านาทีของวันที่สิบเอ็ดเมษายน

ขี่ออกจากหน้าบ้านหลังเกิดเหตุ
คันแรกขี่ออกไปมีคนนั่งซ้อนกันสามคน
คาดว่าคนที่อยู่ตรงกลางเบาะคือน้องนุษย์ผู้เสียชีวิตนี่แหละ
คนที่นั่งอยู่ท้ายเบาะคือเป๊กคนก่อเหตุ
และคนขี่คือเพื่อนผู้หญิงของน้องนุษย์ครับ
แล้วจะเห็นมอเตอร์ไซค์อีกสองคันที่ขี่ตามกันไป
คาดว่าก็เป็นบรรดาเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ที่มาตั้งวงดื่มน้ำกระท่อมด้วยกันนี่แหละในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ทั้งหมดขี่มุ่งหน้าไปโรงพยาบาล
ถัดมา สิบสาม เมษายนคุณผู้ชม
นักข่าวไปที่สถานที่จัดงานศพของน้องนุษย์ครับ
จัดที่บ้านพักหมายเลขสองสามแปดหมู่แปด ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์
แม่น้องนุษย์บอกว่าตำรวจช่วยแม่หน่อยนะ
ช่วยแม่สอบสวนคดีนี้ให้ละเอียดหน่อย

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับในเป๊ก
แม่เนี่ยอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาว
และอยากจะให้ทั้งหมดนั่นนะที่มีส่วนเนี่ยมีส่วนในการตายของลูกแม่เนี่ยมาขอขมาหน้าศพลูกสาวแม่ด้วย

ก็อยากขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวเนอะ
อยากให้ช่วยตามคดี
อย่าให้ คดีมันเงียบค่ะ
บอกว่าเมื่อสิบสองเมษายนเนี่ยก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ของลูกสาวมากลับบ้าน
ระหว่างทางจู่ก็เสียงเพลง
เป็นเพลงเต้นนะที่ ลูกสาวชอบมันดังขึ้นมาเองครับ

คุณพ่อก็เลยบอกลูกไปว่าลูกลูกนุษย์ถ้าลูกอยากฟังเนี่ยนะ

หลังจากนั้นเพลงที่มันดังขึ้นมาก็หยุดไปครับ
ความคืบหน้าทางคดีเป็นแบบนี้คุณผู้ชมตำรวจสภ.ศรีขอรภูมิ
เปิดเผยว่าเป๊กให้การว่าเป็นการทำปืนลั่นใส่ขมับน้องนุช
ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นและพกพาปืนไปในที่สาธารณะครับ
แล้วหลังสงกรานเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญครอบครัวของน้องนุษย์
แล้วก็ยายของเป๊กรวมไปถึงเพื่อนที่อยู่ในวงดื่มน้ำกระท่อมเนี่ย
มาสอบสวนอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นการปืนปากกาลั่นจริงหรือเปล่า
แล้วไปลั่นที่ขมับเนี่ยนะ แต่ทีเนี้ยพอในเป๊กบอกว่าตอน
แรกเป็นปืนลั่นใช่ไหม แล้วพอที่เขาผ่าชนะสูตรเขาบอกว่าอาวุธปืน เออ
มันเป็นการยิงเจาะขมับซ้ายแล้วลูกปืนฝังอยู่ในสมอง
ดังนั้นถ้าสมมุติเกิดว่าปืนลั่นมันจะนึกออกใช่ไหมคะมันขัดแย้ง
สิ่งที่เป๊กพูดมันขัดแย้ง เป๊กบอกว่าเอาปืนปากกามาโชว์เพื่อนแล้วมันลั่น
ครับ อื่ ม แต่นี่ คือเข้าขมับนะ อืมใช